ใช่ใช่ใช่ถูกต้องค่ะเข้าใจถูกโฮสเทลเนี่ยก็คือจะต้องรวมสมมติพี่ไปพักอาจจะแบบมีปุ้ยไปอยู่ด้วยซึ่งเราไม่รู้จักกัน แต่เราไปอยู่นอนห้องซึ่งจะมีคนอื่นอีกอะ ใช่ค่ะผู้ชายคนหนึ่ง

แอะสามครั้ง สามแอะแล้วเจอจดหมายน้อยมาเตือน แล้ว
บอกว่าถ้าจะไอเบอร์นี้เชิญไปโรงพยาบาลค่ะ
นี่ค่ะการุณาไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ
จะได้ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะ
นี่ไล่แบบผู้ดีนะ ค่ะ ไอสามแอะนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าของโพสต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยมันงงนะ
คือเขาบอกว่าจริงทุกคนก็ระมัดระวังตัวเองอยู่แล้ว

แต่การพักโฮสเทลเนี่ยคุณก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ
เบื้องต้นทำความเข้าใจร่วมกันนะว่าการพักโฮสเทลหมายถึงอะไร
หมายถึงว่าคุณเนี่ยก็จะต้องเสี่ยงคุณจะต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ว่าคุณ
ต้องไปอยู่กับร่วมกับคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้จักหวยนอนปลายเท้ากับเขา
ถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าคุณต้องการความเป็นส่วนตัว
หรือไม่อยากอยู่ร่วมกับใครเชิญไปเช่าห้องเดี่ยว
ไปอยู่โรงแรมคนเดียวไปอยู่โรงแรมคนเดียวเนี่ยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
พอเจอเรื่องแบบนี้พอเอาเรื่องราวมาโพสต์ลงในทวิตเตอร์
แบบนี้รู้ไหมคะว่า ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลยนะคะ
คือเจ้าของโพสต์เนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันแค่ไอสองสามที
ถึงขั้นต้องแพนิคขนาดนี้เลยเหรอถึงขั้นต้องกังวลขนาดนี้เลยเหรอไม่สงสารคนที่เป็นภูมิแพ้
หรือหลอดลมอักเสบบ้างหรือไงนะคะอืมจะไม่ให้กูไอเลยเหรอ
เจ้าของโพสต์บอกจะไม่ให้กูไอเลยเหรอนะคะแล้วก็มีการแนบแนบลักษณะเป็นรูปยาที่ต้องทานประจำอะ
คือเจ้าของโพสต์น่าจะเป็นภูมิแพ้พี่นึกคนที่เป็นนึกภาพคนที่เป็นภูมิแพ้ออกไหมคะนี่ยานี้
คนที่เป็นภูมิแพ้แน่นอนเวลาเขาเจอฝุ่นเจออะไร
มันก็จะมีแบบบ้างอยู่แล้วนะคะ
คือจะไม่ให้แบบไอเลยมันเป็นไปไม่ได้ไม่ได้แบบไอทั้งวี่ทั้งวันไอเรื้อรัง
ไอสามแคคกลายเป็นว่าโดนไล่ไปโรงพยาบาล
ตอนนี้คือโรคโควิดมันระบาด
โฮสเทลต่างเนี่ยคือไม่ได้อยากพูดให้กระทบกับเจ้าของธุรกิจโฮสเทลนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ไปเที่ยวแล้วรู้สึกแพนิค
รู้สึกกังวลมากว่าไม่อยากอยู่ร่วมกับคนอื่น
คุณเชิญไปเช่าโรงแรม พักเดียวดีกว่าไหม พักเดียว
ดีกว่านะคะ เข้าใจเข้าใจได้แต่ว่าคือถ้าเกิดว่ากังวลมากๆ เพราะเซลล์ราคามันก็จะถูกกว่า
แล้วถึงขั้นว่าอาจจะต้องเสียความสัมพันธ์หรือมันอาจจะบานปลายไปถึงขั้นทะเลาวิวาส
เชิญไปพักคนเดียวดีกว่า นี่ไปไหนกันมาเนี่ยทำไมพักโฮสเทลอะ
คือถ้าเราอยู่ในประเทศไทยอยู่ในบ้านเรากรุงเทพอะไรอย่างนี้
แล้วก็พักโรงแรมหรือพักบ้านเราอะ เพราะโฮสเทลโดยปกติแล้วจะเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างพื้นที่ อืม
Backpack มา Backpacker คือมานอนคืนเดียวอาบน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวคือเช้าก็ไปแล้ว
เขาพักโฮสเทลเป็นแบบนี้มากกว่าก็เลยไม่แน่ใจว่าเอานี่คนไทยทั้งหมดเลยอะ
คนไทย เขียนตัวอักษรไทยชัดมาก ค่ะ ไปไหนมาไหนกันแน่ ใช่แล้วฮะ